วันนี้ตำรวจนำหมายสารไปจับกลุ่มตัวแม่ของนางสาววันธนีเจ้าของแชร์แม่มณีนะครับ
ซึ่งโดนข้อหาเดียวกับลูกสาวก็คือร่วมกันช่อกง
ซึ่งเจ้าตัวถึงกับเป็นลมหมดสติขณะที่ตำรวจเข้าควบคุมตัว

วินาทีนางสาวทวรรณรัฐธิประเวทแม่ของแม่มณี
ผู้ต้องหาในคดีโกงแชร์ออมเงินเป็นลมล้มพับ
หลังผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
แสดงหมายจับในความผิดฐานช่อกงประชาชน
และร่วมกันให้กู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรธานี

ทำเอาเธอตกใจและหน้าซีดร้องไห้
ก่อนตำรวจหญิงจะเข้ามาคุมตัวและเป็นลมล้มทันทีที่ตำรวจคล้องแขน
ก่อนที่ตำรวจหญิงจะพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
รับสงสัยลูกเอาเงินทองมาจากไหนมากมาย
แต่เธอเองก็ไม่สามารถสอบถามหรือพูดอะไรกับลูกสาวได้ ได้ได้ได้ร่วมกับลูกสาวทำพฤติกรรมโอนเงินโอนเงินไหมฮะ แม่ไม่รู้เห็นทุกอย่าง อืม แล้วแล้วที่ผ่านมาแม่เอาเงินจากไหนที่โอนให้คนอื่น
คือว่าเขาให้แม่ไปเปิดบัญชีเขาบอกจะไปทำธุระแม่ไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูก
แต่ในเมื่อหมายมันมาแล้ว ก็ต้องแล้วแต่
เพราะแม่ไม่ได้รู้เห็นอะไร แม้แต่แม่พูดอะไรกับลูก ไม่เป็นไรครับ

ใจเย็นนะฮะอย่างนี้นะครับ มันมีการโอนเงินออกไปอันนี้เขาสั่งเองหรือว่าคุณแม่โอนเองเนี่ย
เขาสั่งเขาเอาไปโอนเองค่ะเขาเอาโทรศัพท์แม่ไป
แม่อยู่กับเขาในช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ แม่ไม่ขอให้ปากคำ
แพทย์วิเชียนรุ่งนิติธรรมรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีบอกว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ป่วยมีความดันสูง
ต้องเร่งเข้าช่วยเหลือโดยฉีดยานอนหลับเพื่อให้พักผ่อน
เพราะผู้ป่วยมีความเครียด
ผู้ต้องหานอนสังเกตอาการนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
ก่อนที่อาการจะกลับมาปกติ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจจึงคุมตัวไป
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
เพื่อสอบปากคำและขยายผลต่อ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ในเรื่องของกฎหมายตำรวจก็ทำควบคู่กับเรื่องมนุษยธรรม
รับเหตุการณ์เมื่อเช้าค่อนข้างสะเทือนใจ
แต่เห็นว่าเป็นคดีสำคัญจึงแสดงหมายจับด้วยตัวเอง
สึกไม่สบายใจนะครับว่าผมคนมาแจ้งข้อกล่าวหาเองด้วยนะครับเห็นเป็นคดีที่สำคัญและเป็นที่สนใจของน้องประชาชน ผมก็อยากให้ได้รับความเป็นธรรมกันทั้งหมดครับ ก็ได้มาด้วยตนเอง แล้วก็มาเห็นสภาพนี้ผมเองก็สะเทือนใจเหมือนกันนะครับเป็นลมดีว่าผมอยู่ใกล้
ผู้ต้องหารายนี้ถือเป็นรายสำคัญมากที่สุด
เพราะเป็นเส้นทางการเงินของเครือข่ายแม่มณี
ยักย้ายถ่ายโอนไปสู่คนอื่น
โดยตำรวจจะเร่งสอบปากคำขยายผลหาเงินที่หายไปทั้งหมด
จากข้อมูลบัญชีเงินฝากธนาคารบัญชีแม่ของแม่มณี
พบว่าช่วงเวลาวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
มีการเบิกถอนเงินในธนาคารรวมกว่า หกสิบ ล้านบาท
และมีการเบิกท้อนในบัญชีอีกกว่าหนึ่งล้านบาท
รวมช่วงเวลาก่อนที่ลูกสาวถูกออกไม้จับ
มีการยักย้ายถ่ายโอนเงินสูงถึงหกสิบสองล้านบาท
ซึ่งนี่เป็นเพียงบัญชีเดียวที่ทีมข่าวได้ข้อมูลมา
ยังไม่นับรวมอีกหลายบัญชีที่ตัวแม่ของแม่มณีเปิดไว้เพื่อรับโอนเงิน
ซึ่งตัวเลขฝากเงินยังมีอีกหลายสิบล้านบาทที่มีการยักย้ายถ่ายโอน
ส่วนทรัพย์สินที่ยึดได้ทั้งหมดจากคดีแชร์แม่มณี
ทั้งอาคารพาณิชย์โฉนดที่ดิน บ้าน รถ เงินสดและทรัพย์สินอื่นๆ
รวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ข่าวไทยรัฐที